คนที่ไปทำงานที่ต้องพบปะเจอผู้คนอย่างพริตตี้เนี่ย
พริตตี้เนี่ยต้องระวังหน่อยนะมีพริตตี้คนหนึ่งนะครับ
คนส่งบราวนี่คุกกี้ให้กิน ผสมกัญชา ค่ะ โอ้
นอนโรงพยาบาลเลยครับผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับ
เล่าประสบการณ์บอกเธอป่วยหนักถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
คือรับประทานขนมบราวนี่กับคุกกี้เข้าไป
แต่ขนมดังกล่าวมันมีส่วนผสมของกัญชาครับคุณผู้ชม
หมดสติเลยนะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
เธอเล่าบอกว่าเธอเป็นพริตตี้นะครับ
แล้วเมื่อยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานี่
รับจ้างงานไปทำงานกิจกรรมที่จตุจักรนะครับ
มีเพื่อนพริตตี้กันไปเนี่ยประมาณสักยี่สิบคนได้
เอาของว่างมายื่นให้ก็ทำงานไปก็หิวอะนะ
หิวเสร็จปั๊บก็แบ่งกับเพื่อนกิน
แต่หลังจากนั้นอาการมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมลองสังเกตตัวเองด้วยนะ
วิงเวียนศีรษะหน้ามืดหายใจไม่ออก
ถ้ากินบราวนี่หรือคุกกี้เข้าไปเป็นอย่างนี้หรือเปล่า

แล้วก็มีเพื่อนพริตตี้เนี่ยนะครับอาการเดียวกันอีกสองคน
หลังจากนั้นเพื่อนที่อยู่หน้างาน
มาตรวจสอบขนมเอ้า
ในนี้มันมีกัญชานี่นะ
ตอนที่กินตอนนั้นมีพวกหนูอยู่ด้วยกันสี่คนแล้วสี่คนนี้ก็คือกินทั้งหมดสี่คนเลย ก็อาการมากน้อยอยู่ที่ว่าปริมาณกินเนาะแต่ว่า
สี่คนนี้ก็คือกินทั้งหมดสี่คนเลยก็อาการมากร้อยอยู่ที่ว่าปริมาณกินเนอะ

ก็ไปกินไปเหมือนหยิบเข้าปากกินกันอะไรอย่างนี้อีกรอบนึง
ก็เลยกลายเป็นว่ามีอาการกันเยอะมากเลยค่ะ
คือมีคนมามาแบบเม้นต์หลายคนมากว่าเออทำไมกล้ารับของจากคนแปลกหน้าอะไรเงี้ย
คือปกติตามงานพวกหนูอะจะต้องมีสตาฟหรือว่ามีคนคอยดูแล
เอาน้ำเอาข้าวเอาขนมให้เหล่าสาวกินอยู่แล้วค่ะ
คือพวกหนูก็คิดว่าเขาเป็นคนนั้น
คนเอามาให้เนี่ยถ้าคุณรู้ว่าขนมนั้นมันมีกัญชาเนี่ย
คุณบอกให้คนที่เขาจะกินหรือตัดสินใจไม่กินเนี่ย
ได้รู้หน่อยได้ไหมคือพริตตี้คนนี้โพสต์เฟซบุ๊ก
ถึงกรณีที่มีคนมาตำหนิบอกก็กินเข้าไปเองแล้วป่วยเองไง
เจ้าตัวย้ำว่าการกินขนมดังกล่าวเกิดจากผู้รับประทานไม่รู้
สลากก็ไม่มีนะครับว่ามีส่วนผสมของกัญชา
เธอต้องการโพสต์เรื่องนี้เพื่อเตือนผู้ผลิตอาหาร
ก็บอกสักหน่อยนะว่ามีกัญชาอยู่หรือแจ้งให้ผู้บริโภคได้ตัดสินใจให้รู้ตัวก่อน
เขาจะตัดสินใจกินไม่กินเนี่ยมันมีกัญชาอยู่เนี่ยบอกเขาก่อนครับ